คุณผู้ชมคะมีพระขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เพราะว่าจะรื้อสาราการประเรียนหลังเก่าไม่กล้ารื้อทำไมฮะ
ก็กลัวมีอะไรอาถรรพ์หรือเปล่าลื้อแล้วมันจะไม่ดีหรือเปล่า
หมอปลาจะแนะนำยังไงได้บ้างไหม ใช่ เดี๋ยวพาไปดูหน่อย เหรอ ครับ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาพระค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะคือพระท่านเนี่ยติดต่อ
ไปทางเพจของหมอปลามือปราบสัมภเวษีเลยนะคะ ใช่ค่ะ ติดต่อไปเองเลยเหรอ
บอกว่าหมอปลาแนะนำหน่อยเถอะเพราะว่าจะมีการรื้อสาราการประเรียน
หลังเก่าครับกระเบื้องหลังคาที่ทำจากไม้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่
ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นานมาก อ๋อมันนานมาก
ตั้งใจจะบูรณะซ่อมแซมให้มันดีขึ้นน่ะนะคะ
เชื่อว่าก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย

ใช้วัดนี้เป็นที่พักทัพ

หลวงพ่อต้องติดต่อวัฒนธรรมจังหวัดหรือเปล่า

มันจะเป็นโบราณสถานเก่าแก่
แล้วโอ้โหตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากนี่ใช่ไหม

คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราค่ะ
ขอไปที่วัดหน่อยวัดเขาพระนะคะ

ทางเข้าเป็นถนนลูกรังนะคะ

ได้คุยกับท่านรักษาการเจ้าอาวาส

พระสายันอินุทธวิโร

แล้วก็ไปดูสาราการประเรียนที่ว่า

ก็เป็นสาลาเกาะอิด

กระเบื้องหลังคาเนี่ยถูกเปลี่ยน
ใช่ค่ะกระเบื้องเนี่ยเปลี่ยนมีรูรั่ว
แล้วมีรูรั่วแล้วทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
พระท่านบอกว่าก็ไม่รู้จะทำไงอะ
ท่านก็เอาจีวอนไปอุดเอาไว้ก่อน อ๋อ ไปอุดเอาไว้ก่อนเบื้องต้น
ใช่ใช่ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะหลวงพ่อก็พาทีมข่าวเดินดูภายในกุฏิ

ถามว่าทำไมไม่เสร็จมันมีเรื่องของการทุจริตในการก่อสร้าง ครับ
พอสร้างไม่เสร็จแล้วทำยังไงมีเรื่องทุจริตแล้วทำยังไง
ก็ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้แบบนั้นก่อน
นี่นะคะ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาพระท่านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าวัดเนี้ยสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด
เดิมเรียกว่าเมืองเนินทองหรือชุมนุมกองทอง
ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ใช้วัดตรงนี้แหละค่ะเป็นสถานที่ฝึกอาวุธให้กับทหาร
หลังจากสาราการประเรียนสุดโทรมก็บูรณะมาตลอดนะคะ
ล่าสุดมีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมาช่วยบูรณะให้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูแลบูรณะอะไรอีกเลย
แล้วตอนนี้ซุดสมหนักมากคือไม้เนี่ยปลวกมันกินหมดแล้วอะค่ะ
วันไหนฝนตกลมแรงแทบจะถล่มลงมาเลยนะคะ
สาราการประเรียนหลังนี้ พระท่านบอกว่าเอาพูดกันตรงๆจริงๆ โอ้โห
ท่านกลัวอาถรรพ์ท่านบอก
ท่านบอกว่าถ้ารื้อแล้วเนี่ยก็กลัวอาถรรพ์
เพราะสาราการประเรียนสร้างมาเป็นร้อยปี
เป็นวัดอยู่แล้วสมัยสุโขทัยเนี่ย
ศตวรรษที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมันก่อนพระเจ้าตาก
หลายครั้งครั้งสุดท้ายนี่หมอปทุมวันมาทำนะป้าอยู่นั่น สี่สิบกว่าสี่สิบห้าหรือ
ก่อนหน้านี้พระที่เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้เคยเล่าให้ฟังค่ะ
ตอนที่มาจำพรรษาไม่ได้จุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอกลางคืนมีผู้ชายคล้ายนักรบโบราณรูปร่างสูงใหญ่กำยำ
นุ่งโจงกระเบนสีแดงไม่ใส่เสื้อมายืนปลายเท้า
ชายโบราณมานอนข้างจนพระสะดุ้งตื่นครับแต่ก็ไม่กล้าลุกขึ้นมา
รุ่งเช้าพระรูปนี้ถือกรดสะพายย่ามบาทอัฐบริขารแล้วออกจากวัดไปเลยค่ะ
โอ้โหออกจากวัดไปเลย รักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
กลางดึกคืนนึงหลวงพ่อถือไฟฉายเดินไปปิดไฟที่ติดกับสารใต้ต้นไม้ที่อยู่ในวัดนี่แหละ
หลวงพ่อมองไป เห็นชายชรานุ่งขาวห่มขาวยืนอยู่แบบนี้
แล้วมองมาที่หลวงพ่อ หลวงพ่อบอกสะดุ้งนะสะดุ้งเลย
แต่หลวงพ่อทำทีเป็นมองไม่เห็นครับเห็นแต่ทำเหมือนไม่เห็น
อ่าก็เอื้อมมือไปปิดไฟแล้วเดินหนีไปเลยนะคะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าก็เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
หมอปลาแนะนำหน่อยได้ไหมว่าสาราการประเรียนนี้เนี่ย
รื้อบูรณะได้ไหม ถ้ารื้อบูรณะได้ทำอย่างไรดี อืม
ฉันเดินไปก็เห็นคล้ายมีคนนั่งมองเราอยู่
ใส่ชุดขาวเราก็มาทำไม่รู้ไม่ชี้เดินไป เราก็อยากให้หมอปลา
ฉันดูแล้วหมอปลาเขามีมีอะไรอยู่ในตัวเขาอะ
เขาจะสัมผัสได้ไงก็บอกว่าถ้ามีเวลาผ่านมาทางกำแพง
แวะมาหน่อย ให้มาช่วยดูให้หน่อย มันยังไง ให้แกเดินดูเนี่ย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าครั้งที่สองตอนที่ตั้งฐานทัพอยู่เนี่ย
ส่งเสบียงให้พี่โลกใช่ไหม แจ๊กี้มันรู้มันส่งทหารเข้ามาตีเนี่ย
เราไม่รู้มันฆ่ากันตายไปเท่าไหร่ตรงเนี้ย
เนี่ยฮะเรื่องลงเรื่องราวต่างก็เยอะแยะไปหมดที่นี่นะครับหมอ
ปลาว่ายังไงนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
การที่พระท่านกลัวเรื่องอาถรรพ์ในการลื้อสาราเนี่ย
อันนี้ผมต้องลงพื้นที่ก่อนว่าแท้ที่จริงแล้วอะ
มันมีอาถรรพ์ตามคำบอกเล่าว่าวัดเนี้ยมันเป็นวัดโบราณมานะฮะ
ส่วนประเด็นที่มีการไปเจอ ใต้ฐานเจดีย์มีการเจอกรุพระ
เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยพอจะสร้าง
เจดีเนี่ยก็จะเอาพวกพระแก้บนมั่งหรือพระที่ตัวเองสะสมมั่ง
หรือพระหักบ้างเอาใส่ไว้ใต้ฐานเจดีนะแล้วพอนานวัน
เข้านานวันเข้าเจดีชำรุด เราก็จะเจอพระพวกนี้อ่าน
เนี้ยมันคือเรื่องปกติของคนโบราณที่ชอบเอาพระใส่ไว้
ใต้ฐานเจดีช่วงที่กำลังก่อสร้างนะครับส่วนประเด็นที่ อ่า
จะทำอย่างไรกับสถานที่ตรงนี้ ผมขอลงพื้นที่ก่อน ว่าเรา
ต้องแก้ไขยังไงมันเป็นอย่างอาถรรพ์ที่ พระท่านเก่า
อ้างหรือเปล่าถ้าเป็นอาถรรพ์ เราก็พร้อมแก้ไขให้ อ่า
เดี๋ยวรออีกทีนะฮะคือถ้าหลวงพ่อสบายใจเรื่องอาถรรพ
ไม่อาถรรพ์แล้วเนี่ยก่อนจะทำอะไรอย่าลืมไปถามทางอำเภอ
หรือว่าจังหวัดเขาหน่อย ใช่ไหมมันมีเรื่องของประวัติศาสตร์ ใช่ค่ะ
หรือว่าอะไรพวกนี้แล้วไหนจะโครงสร้างเรื่องการก่อสร้าง
อะไรพวกนี้อีกนะเดี๋ยวตามความคืบหน้าให้นะ ครับ นะคะ ค่ะ